ติดตามสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์สำหรับศึกฟุตซอลนะครับ
ถึงแม้จะยังอยู่ในช่วงต้นของเล็กที่สอง
แต่ว่าตอนนี้ชมบุรีถือว่ากลุ่มความได้เปรียบอยู่พอสมควร
เพราะว่าทีมชั้นนำนะครับต่างพากันไม่สามารถเก็บใช้ได้
เฉพาะการท่าเรือนะครับได้สามคะแนนสำคัญในช่วงวินาทีสุดท้ายเหมือนกันครับ
ท่าเรือต้องมาลุ้นนะครับในการบุกมาเยือนราชนาวี
ซึ่งในช่วงออกสตาร์ทเกมเนี่ยชื่อชั้นดูดีกว่าครับ
เพราะว่าปีนี้ราชนาวีนั้นฟอร์มไม่ได้คงเส้นคงวางเหมือนกับหลายปีที่ผ่านมา
แต่จะว่าเล่นดีจริงๆครับ เกมผ่าน สิบเอ็ด นาทีได้ประตูขึ้นนำจากอิทธิชาประภาพันธ์
ได้ฟรีคิกนะครับเล่นเปลี่ยนจุดนิดเดียวครับ
ปีนัทเปิดให้ จากนั้นครึ่งหลังเล่นไป สิบหก วินาทีครับ
ผู้สินเห็นไม่ลังเลครับตามกฎต้องใบแดงทันทีแล้วก็ท่าเรือเล่นสี่คนอย่างน้อยสองนาทีครับ
แต่จังหวะแรกของการเล่นฟรีคิกนี่แหละครับ ราชนาวีนั้นได้ประตูหนีห่าง สองศูนย์ เลยครับ
จากความเฉียบคมของเจษฎาชูเดชยิงฉลับแนวรับของท่าเรือเปลี่ยนทางนิดนึงครับ
หลังจากนั้นครับท่าเรือลงมาเล่นก็มาได้ประตูครับ
จากแรนโกเมสนาทีที่ ยี่สิบเก้า นะครับ
ไล่มาหนึ่งต่อสองแล้วก็นำเป็นดาวสันโบที่ผลงานสิบสามประตู
จากนั้นครับ มากอส วินิซิอุสครับนาที สามสิบห้า ตัดบอลกลางสนาม
แล้วก็ยิงเข้าไปให้ท่าเรือเสมอ สองสอง
ได้กับครองบอลแต่ว่าโอกาสยิงน้อยแต่ท่าเรือนั้นก็สามารถทำได้นะครับ

ทำท่าว่าจะเสมออยู่แล้วแต่ก่อนหมดเวลาไม่กี่วินาทีครับ
ชัยวัดแจ่มกระจ่างสวมบทฮีโร่ครับ
ยิงประตูชัยให้การท่าเรือเอาชนะสุดมัน สามสอง เก็บ สาม คะแนนแบบ
หืดจับมีเพิ่มเป็นสามสิบเจ็ดคะแนนครับ
ส่วนอีกคู่ไปดูหน่อยครับผลงานของทีมนำอย่างชนบุรี
แข่งทีหลังการท่าเรือนะครับเตะตอนสี่โมงท่าเรือเตะบ่ายสอง
และดูจังหวะนี้ครับกลายเป็น เจ้าบ้านที่พลิกขึ้นนำครับ
ทีมอันดับสุดท้ายของตารางอย่างศรีปฐุมที่ไม่ชนะใครเลยนะครับ
นำหนึ่งศูนย์จากปียพันธ์เอี่ยมวิไลครับเล่นไปหกนาที
ก่อนที่ชมบุรีครับตั้งหลักได้นาทีสิบห้าครับ
เร่งเกมบุกแล้วก็ตีเสมอจากการยิงของนัทพลสุทธิโรธ
นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับณัฐวุฒิ หมัดยะลานครับ
หลุดเข้าไปยิงให้กับทางบลูเวฟนำในช่วง ยี่สิบ นาทีแรก สองต่อหนึ่ง
กลายเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่า ศรีปทุมก็มาดีเหมือนกันครับ
แต่ความแน่นอนครับในช่วงครึ่งหลังบวกความเก่าของผู้เล่นชนบุรีครับ
พวกเขาหนีเป็น สามหนึ่ง จากพิรพัฒน์แก้ววิไล
เจ้าบ้านก็พยายามจะไล่มาครับ โดยเสียงเชียร์ของแฟนบอลนะครับสองต่อสาม
จากเตียโกโมร่าอดีตนักเตะของการท่าเรือครับ
ที่ย้ายมาเสริมทีมในช่วงเล็กที่สองให้กับศรีปฐุม
ช่วงที่เหลือครับศรีปฐุมพยายามบุกแต่มาพลาดครับ
เสียสองประตูนาทีสามสิบเก้าครับท้ายเกมจากอภิวัตรแจ่มเจริญ
แล้วก็ติดติดกันเลยครับโดยสุภวุฒิเถื่อนกลาง จบเกม
เก็บเพิ่มเป็นสี่สิบแต้มนำจากฝูงต่อทิ้งห่างท่าเรือสามคะแนน
เป็นหนึ่งทีมที่พลาดนะครับในช่วงออกสตาร์ทเล็กที่สองครับ
ส่วนการแข่งขันวันพรุ่งนี้นะครับอาทิตย์ที่เก้ากันยายน
มีสี่คู่นะครับสี่โมงเย็นสองคู่ครับ
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับเจอกับห้องเย็นท่าข้าม
เจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและกรมทางหลวงจะพบกับสิงห์สมุทรสาคร
ไปดูผลฟุตบอลโตต้าไทยลีกกันบ้างครับ
ส่วนคู่ที่แข่งขันจบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งคู่เนี่ยชนบุรีครับ
เป็นทีมแรกที่ตกชั้นอย่างเป็นทางการในฤดูการนี้นะครับ
เพราะว่าเหลือโปรแกรมอีกหกนัดถึงแม้จะเก็บสิบแปดคะแนนเต็มนั้น